บอกว่าจากคดีกำนันนกนี่แหละค่ะก็ทำให้นครปฐมนะคะ
ก็จะเป็นจังหวัดแรกเลยล่ะนะคะที่มีการล้างบางผู้มีอิทธิพลค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าวันนี้นะคะทางผู้ราชการจังหวัดนครปฐมเรียกกำนัน
เรียกผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะคะกำชับขอบเขตการทำงาน
แล้วก็มีการฆาตโทษถ้าไปเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพล
หรือว่าใช้อำนาจในทางมิชอบนะคะทางนครปฐมก็เริ่มแล้วโดยผู้ว่า
ก็เรียกประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านทุกตำบลนะคะ
รวม สามร้อยเก้า เอ่อ ขออภัย เก้าร้อยสาม คนประชุมใหญ่เลยคุณผู้ชมนี่นะคะทบทวนบทบาทหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็เป็นผู้ช่วยในอำเภอตามกฎหมายมีหน้าที่ดูแลทุกสุขประชาชน
ผู้ว่าสุรศักดิ์เนี่ยบอกว่าจากคดีกำนันนกทำให้ทบต้องทบทวน
แล้วก็กำชับกำนันผู้ใหญ่บ้านถึงอำนาจหน้าที่ไม่ใช่อำนาจในทางมิชอบ
จนทำให้เกิดความเดือดร้อนส่วนใครไปยุ่งเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพลที่ผ่านมา
เป็นเรื่องเล็กน้อยแต่หากทำผิดจะมีการลงโทษ
ส่วนเรื่องอาวุธปืนอนุญาตให้มีและใช้ตามกฎหมาย
แต่ไม่อนุญาตให้พกพาไปในที่ต่างนะคะ
สำหรับในนครปฐมยังมีการผัวพันกับเครือข่ายกำนันนก
ลักษณะเอื้อประโยชน์ทางธุรกิจหรือเปล่านั้น

ส่วนกลุ่มผู้มีอิทธิพลหรือนักการเมืองท้องถิ่น

โดยงานที่เกี่ยวข้องก็กำลังอยู่ระหว่างรวบรวมรายชื่อค่ะ
พนักงานเจ้าที่ตามกฎหมายนะครับซึ่งก็คือเจ้าที่ตำรวจนะครับ
ให้ ใครอยู่แล้ว นะคราวนี้ ก็กวาดล้างอย่างหนักนะฮะนี่มีการ ค่ะ
ประชุมการทบทวนกันนะฮะทางตำรวจภาคเจ็ดนั้นก็เปิด
ยุทธการเลยนะคุณผู้ชมครับปิดเมืองสยบโจรโค่นอิทธิพลนะครับมีการระดมกำลังกวาดล้างอาชญากรรมครับ ยึดของกลางหลายรายการนะฮะไปดูกัน บ้างว่า ไปดูกันหน่อยว่ามีอะไรบ้างนะฮะ คือ ใช่ปืนสั้นปืน ยาวหนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบสองกระบอกนะ ครับพร้อมกับเครื่องกระสุน สองพัน กว่านัด ค่ะ อืม นี่คือ ล่าสุดที่ยึดมาเหรอคะเนี่ย อื้อฮือ ค่ะ
ระเบิดปิงปอง ยี่สิบสอง ลูกนะครับ อย่างที่ผมบอกยุทธการปิดเมืองสยบโจรโค่นอิทธิพลโดยทางตำรวจภาคเจ็ดนะครับช่วงระหว่าง สิบสองถึงสิบแปด กันยายนเจอยาบ้าอีกฮะ หนึ่งหมื่น สามพัน กว่าเม็ด อืมอืม
มีไอซ์อีก ยี่สิบเอ็ด กรัมเฮโรอีน สิบสี่ กรัม ยาเค เจ็ด กรัมนะครับมีผู้ต้องหา อีก หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า คนโอ้โหเยอะมากนะฮะ
เป็นผู้ต้องหาเกี่ยวกับอาวุธปืนเนี่ยเครื่องกระสุนปืนเนี่ยสองร้อยกว่าคน
คดียาเสพติดหกร้อยสามสิบคดีเกี่ยวกับการพนันหกสิบสามคนเกี่ยวกับพรบคนเข้าเมืองหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่คน
เกี่ยวกับสถานบริการอีกห้าคนแล้วก็ยังมีการจับกลุ่มบุคคลตามหมายจับค้างเก่าอีกหนึ่งร้อยแปดสิบสองคนนะครับ
ขายปืนและกระสุนผ่านทางออนไลน์นะครับเบื้องต้นส่วนใหญ่ผู้ครอบครองปืนที่ยึดไว้
บอกว่ามีไว้เพื่อป้องกันทรัพย์สินแต่การครอบครองแล้วก็พกพาอาวุธปืนฮะ
อาจจะไม่มีการขออนุญาตถูกต้องตำรวจก็เลยต้องเอามาตรวจสอบเบื้องต้น
ยังไม่พบความเชื่อมโยงกับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ครับ ค่ะ
ในส่วนนี้เราขยายผลอยู่แล้ว ถ้ามีการตรวจเจอเนี่ย เราต้องขยายผล
ต้นทางปลายทางกลางทางปลายทางถ้าค่าข้าวเกี่ยวกับใครทั้งหมดเราเรา

ทั้งเชิงลึกและเชิงลับ ผมเรียนยืนยันเลยฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วผมส่งสัญญาณแรงนะฮะ ถ้าท่านไม่ยุติบทบาทหรือไม่กลับใจ
วันนี้ผมไม่ปล่อยให้ลูกน้องผมต้องบาดเจ็บหรือเสียชีวิต อ่าก็บอกว่ามีปืนเอาไว้ป้องกันตัวแต่ว่าถ้าจังหวัดหนึ่งมีปืนเยอะขนาดนี้ก็ เห็นแล้วก็น่าตกใจนะคะ เออ ใช่ครับ ใช่เป็นประชาชนในพื้นที่ตัว เปล่าเนี่ยอันตรายเหมือนกัน